ถ้าเอกสารลับมันออกมาไม่ได้ ถ้าออกมาก็
ก็เลยไม่รู้ยังไง นักข่าวใครได้มาล่ะ เราอะเราได้มาล่ะ นั่นน่ะได้ตามนั่นน่ะ
ได้จากไหน ใครเป็นคนเอาออกมาบอกที่จะหาให้
อ๋อสื่อได้จากสื่ออ๋อ
ก็ใช่แล้วมาถามผมทำไมเรา
สื่อสื่อต้องรับเหรอ
ชอบสายลับเยอะ
สองข้างมอง มองไงถามมองไง
ก็จะเอามาจูงกันไปเจอกันทำไมแล้ว

ลานี้เอานี่มานี่มาผูกกันไปมา อยู่กันไม่มีความสุขอะ
ไม่เห็นได้อะไรขึ้นมาไอ้นี่ก็คือไอ้นี่ไอ้นี่คือไอ้นี่ไอ้นี่คือไอ้นี่
แก้ไปทีละอันมันก็แก้ได้หมดอะแต่ถ้าเอาทั้งหมดมาพันกันหมดนะไอ้นี่โผล่ไปนี่
ไปไม่ทักอย่าง เอาแบบนั้นเหรอแบบนั้นก็ได้เดี๋ยวทำให้
ผมพยายามจะคลี่คลายทุกอย่างให้มันเออให้ประชาชนเขามีความสุข
ให้เขาจะวันสำคัญปีใหม่จะมาทำไมเราจะต้องเอาเรื่องเหล่านี้ท่านก็ต้องมองที่ว่า
ใครล่ะ ใครจะทำร้ายผม ใครที่ไปพูดต่างประเทศอยู่ปัจจุบันเนี่ย
ใคร ฮะ มีใครไม่ชอบผมเหรอใคร ไม่ผมว่าผมเป็นคนน่ารักพอสมควรนะ
แต่ผมจะไม่น่ารักสำหรับคนบางคน คนที่ไม่รักชาติ ผมไม่รักด้วย
ไม่มองแล้วมองอะไรแล้วมองอะไรกันบ่อยนะ
ก็เธอไปวิเคราะห์เอาสิมาจากใครล่ะแล้วใครเป็นคนพูดตอนนี้
ใครที่เป็นคนพูดชักศึกเข้าบ้านใคร ใครที่เอาประเทศไทยไปขายอยู่ต่างประเทศ
ใครเอ่ยชื่อมา ใคร ฮะ อะไรนะใครนะ พูดดังๆ

ก็ดูยังก็เราเราเราระมัดระวังกันอยู่แล้วนะครับ
การในเอสเราเราก็ส่งกำลังไปดูแลด้วย
มีการสั่งบูรณาการหน่วยงานต่างๆดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน ช่วงวันที่ห้าธันวาเนี่ยครับ มีวันหยุดยาวเดี๋ยวมีการ บูรณาการ ไม่ได้ยินเลย อ๋อใช่ใช่พื้นที่เราบอกแล้วฮะเกี่ยวในเรื่องความปลอดภัยนะครับใน ใน งานวันเอ่อ
อะไรปากเงื่อพ่ออย่างเงี้ยนะครับเนี่ยแล้วก็ต้องให้ดูแลแล้วก็ให้บูรณาการ
ว่าราชการจังหวัด ตำรวจทหารในพื้นที่เขาเขาก็เขาดูแลกันอยู่แล้ว
คราวนี้ถ้าเราไม่ไม่แพนิคไม่ตกใจเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วทุกคนก็ช่วย
เขาส่งไปรบกัน แปดร้อย คน แปดสิบ คน สองร้อย คน แต่ประเทศเราไม่เคยมีเรื่องเหล่านี้เลยนะครับ
แต่อันนี้มันก็อาจจะเป็นการประเมินสถานการณ์เป็นข้อควรระวัง
เพราะว่าผมเห็นจากข่าวเหมือนกันว่าเขียนมาเนี่ยมันไม่ชัด
เป็นข่าวซึ่งใครก็คิดได้เหมือนกันน่าจะมี
แต่กลับมาที่เดิมก็คือว่าต้องพี่น้องประชาชน
ทุกท่านเนี่ยจะเป็นหูเป็นตาดีที่สุด
อันนั้นผมเคยทำงานใหญ่ๆมาหลายครั้ง
ตั้งแต่สมัยครองราชย์ครบ หกสิบ หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยงานนั้นเนี่ยไม่เคยมีเรื่องมีราชวงศ์มา ยี่สิบหก ราชวงศ์
ทุกท่านเป็นหูเป็นตาให้เราหมด นั้นเห็นอะไรเดี๋ยวเราก็จะสกัดซะก่อน นั้น
ถือว่าถ้าเขาเป็นข่าวอย่างนี้ออกมา ใช่หรือเปล่าไม่ทราบอันนี้ไม่ถือว่าไม่ใช่ข่าวกรอง
ถือว่าเป็นข่าวสาร เพื่อเข้าไปตรวจสอบเพราะเห็นเมื่อเช้าที่ออกมาก็บอกว่าให้ไปตรวจสอบ
ว่าจริงหรือไม่จริง อันนี้เห็นเห็นเหมือนกับเขาคงออกมานานแล้ว
มันมัน ไม่ไม่หมดหรอกครับความสุขอยู่ที่ใจนะฮะแล้วก็ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่
ที่ยังไม่เกิดแล้วก็อยากเรียนว่าฝ่ายความมั่นคงเนี่ยเขาทำกันเต็มที่
มันอาจจะ ไม่ค่อยหวังดีหรือว่าอาจจะหลุดหรืออยากจะสื่อสาร
คือแล้วแต่มุมมองของแต่ละท่าน แต่เพียงแต่ว่าก็เรียนว่าฝ่ายความมั่นคงเนี่ยทำเต็มที่
แล้วก็ยังยืนยันว่าอันนี้เป็นข่าวสารที่เขาจะตรวจสอบ
ซึ่งซึ่งตมเนี่ยทำทำอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังจะมีเครื่องมือกันมา
ที่จะมีการตรวจเช็คก่อน แต่คราวนี้ถ้า เป็นพาสปอร์ตปลอมเดี๋ยวนี้พาสปอร์ตหรืออะไรก็แล้วแต่
ก็จะปลอมได้ยากมากนะครับแล้วก็จะมีการคัดกรองเนี่ย
ก่อนที่จะมาถึงประเทศก็ตอนนี้รู้สึกจะเริ่มเริ่มใช้วันนั้นรู้สึกทำประชาสัมพันธ์ไปแล้วนะครับ
ฉะนั้น จริงๆเขาทำงานหนักอยู่แล้วแต่คนที่เข้ามาเราก็เข้าเยอะจริงๆนะครับ
ตรงนี้ไม่ทราบเพราะว่าต้องเพราะผมไม่ได้คุยกับรัสเซีย นะครับ
แต่ถ้ามันมันจริงป่านนี้มันจับไปได้แล้ว ครับครับครับ
ตอนนี้ก็ทั้งทหารตำรวจที่รับผิดชอบนะครับรวมทั้ง ถ้ามีกองกำลังมีชาวบ้านมีอะไรก็ช่วยเป็นหูเป็นตา
เพราะว่าตรงนั้นมันเส้นทางของเรามันเท่ากับน่าจะสามพันกว่า กิโลซึ่งมันคุมไม่ได้ร้อย
แต่ว่าก็มีจุดที่เข้าออกได้ง่ายเราก็คุมอย่างเหนียวแน่น
ส่วนที่เหลือก็จะมีหูตา มีข่าวสาร มีการลาดตระเวน และมีทั้งทางอากาศทางอะไรก็
หน่วยที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาก็ทำอย่างเต็มที่นะครับ ครับ